ส่วนสภาผู้แทนรัศดรนัดประชุมนัดแรกวันพรุ่งนี้นะครับ
วาระสำคัญคือการเลือกประธานสภาผู้แทนรัศดรและรองประธานสภาอีกสองคน
พรรคประชาธิปัตย์มีมติจะส่งชื่อนายชวนหลีกภัยเข้าชิงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัษฎรนะครับ
ที่น่าจับตาคือพักพลังประชารัฐยอมหลีกทางให้นะครับ
เพื่อหวังที่จะได้ร่วมรัฐบาลด้วยกัน
โดยที่ประชุมของคณะกรรมการบริหารพักและสสพักประชาธิปัตย
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมามีมติเอกฉัน
จะเสนอชื่อนายชวนหลีกภัยสอสอบัญชีรายชื่อของพัก
ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดรซึ่งจะมีการประชุมสภากันในวันพรุ่งนี้
หลังจากคณะกรรมการบริหารพัก ใช้เวลาหารือกันนานกว่าสองชั่วโมงเมื่อช่วงค่ำนะครับ
แล้วนายเฉลิมชัยศรีอ่อนเลขาธิการพักได้รายงานความคืบหน้า
ถึงการหารือกับพักการเมืองต่างให้กับสมาชิกพักได้รับทราบ
นายราเมฆรัตนชเวงโคศกภักดิ์ประชาธิปัตย์ระบุว่า
พักประชาธิปัตย์มีความมั่นใจว่าการเสนอชื่อนายชวน
จะได้รับเสียงตอบรับจากพักการเมืองต่างในที่ประชุมสภาผู้แทนรัศดรวันพรุ่งนี้
เพราะมองว่านายชัวหลีกภัยเป็นบุคคลที่มีหน้าที่ ที่ทำงานอย่างดีแล้วก็ซื่อสัตว์สุจริต
ไม่เคยทอดทิ้งประชาชน และสมาชิกก็เห็นว่ามีความเหมาะสม
โดยยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับโคต้ารัฐมนตรีและการร่วมรัฐบาลกับพักไหน
เพราะขณะนี้พักประชาธิปัตย์ยังไม่มีมติว่าจะไปร่วมหรือไม่ร่วมรัฐบาลกับพักใด
ประชุมคณะกรรมการบริหารพรรค เห็นชอบให้มีการเสนอชื่อ
บุคคล เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร ชื่อนายชวนหลีกภัย
เมื่อคณะกรรมการบริหารพรรคได้พิจารณา
เสร็จแล้วได้นำผลการพิจารณาดังกล่าวนั้นเข้าสู่ที่ประชุมร่วมกันระหว่าง
คณะกรรมการบริหารพรรค และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้ความเห็นชอบ
ทุกอย่างได้ดำเนินการตามกระบวนการข้อบังคับพรรคทุกประการ
และที่ประชุมร่วมกันก็ได้เห็นชอบให้มีการเสนอชื่อนายชวนหลีกภัย
เพื่อชิงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร
ขณะที่นายชวนหลีกภัยประธานสภาที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์และสสบัญชีรายชื่อของพรรค
ให้สัมภาษณ์ถึงการเปลี่ยนใจยอมรับการถูกเสนอชื่อชิงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดร
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยให้สัมภาษณ์ว่าจะไม่ขอรับตำแหน่งนี้
ชวนบอกว่าได้มองถึงความจำเป็นหลายอย่าง และขออย่าให้พูดอะไรมากในเวลานี้
เพราะยังเป็นเพียงกระบวนการที่พักเพิ่งมีมติออกมาเท่านั้น
ขอให้รอการประชุมสภาผู้แทนรัศดรเพื่อเลือกประธานสภาในวันพรุ่งนี้ก่อน
หลังจากนั้นจึงค่อยพูดคุยกัน
หลังมีมติของพักประชาธิปัตย์แบบนี้นะครับไทยรัฐทีวีได้รับคำยืนยัน
จากแกนนำของพรรคพลังประชารัฐนะครับ โดยระบุว่าสสของพรรคพลังประชารัฐ
เสียงจะยกมือสนับสนุนชื่อนายชวนหลีกภัย
ให้เป็นประธานสภาผู้แทนรัศดรตามการเสนอของพรรคประชาธิปัตย์
ซึ่งมีการคาดหมายว่าก็เพื่อหวังจะร่วมรัฐบาลด้วยกันนะครับ
แต่พักพลังประชารัฐก่อนหน้านี้เคยมีข่าวว่าจะเสนอชื่อ
นายสุชาติตันเจริญสสฉะเชิงเซาของพัก
ให้เป็นประธานสภาผู้แทนรัศดร ตามรายงานข่าวล่าสุดบอกว่า
จะเสนอชื่อนายสุชาติตันเจริญให้เป็นรองประธานสภาผู้แทนรัศดร
คนที่หนึ่งนะครับ ส่วนรองประธานสภาผู้แทนรัศดร
คนที่สองจะให้เป็นโคต้าเป็นสัดส่วนของพักภูมิใจไทย
ที่มีข่าวว่าจะร่วมรัฐบาลด้วยกัน โดยพรรคภูมิใจไทย
จะส่งนายสุภาชัยโพสุขสสนครพนมเข้าชิงตำแหน่งนี้นะครับ
ขณะเดียวกันยังได้รับแจ้งจากภักดิ์ประชาธิปัตย์ว่า
ต้องการให้นายชวนได้รับตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดร
อย่างเป็นทางการก่อนนะครับ พรรคประชาธิปัตย์จึงจะแถลงอย่างชัดเจนว่าจะเข้าร่วม
รัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐหรือไม่ ในฝั่งของพรรคเพื่อไทยนะครับ
มีรายงานข่าวว่าเตรียมเสนอชื่อนายสมพงศ์อมรวิวัฒน์สสของพรรค
ชิงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดรเช่นกันหลังจากที่พยายามประสานขอคำตอบจากพรรคประชาธิปัตย์
เกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันแล้วแต่ก็ได้รับคำตอบเหมือนกับพักพลังประชารัฐ
คือจะรอให้นายชวนได้รับตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดรก่อนจึงจะพิจารณาเรื่องการร่วมรัฐบาลกับพรรคการเมืองใด
ทำให้วันนี้ในซีกของพักเพื่อไทย และพักการเมืองที่เคยลงศัตยาบันร่วมกัน
มาจับมือกันอีกครั้งนะครับคราวนี้เป็นเจ็ดพักรวมทั้งนายมิ่งขวัญแสงสุวรรณจากพรรคเศรษฐกิจใหม่ด้วย
ก่อนหน้านี้ไม่ได้ร่วมลงศัตยาบันไว้แต่บอกว่าจับมือด้วยกัน
วันนี้มาจับมือถ่ายรูปร่วมกันเพื่อยืนยันว่าไม่มีเสียงแตก
และจะลงมติเลือกประธานสภาผู้แทนรัศดรคนเดียวกันในวันพรุ่งนี้

ซึ่งเพิ่งลาออกจากหัวหน้าพักเศรษฐกิจใหม่
ได้นำสอสอสี่คนของพักออกมายืนยันจุดยืน
โดยบอกว่าสอสอของพักเศรษฐกิจใหม่ทุกคนยังยืนอยู่กับฝั่งประชาธิปไตย

ส่วนที่มากันเพียงสี่คนจากหกคนนะครับ
ก็เพราะว่าอีกสองคนนั้นคือนายมนูลศิวาพิรมรัฐ
และนางมารสีขจรเรืองโรธ
ไม่ได้เตรียมชุดสุภาพมาเปลี่ยนจากชุดขาวปกติ
หลังเข้าร่วมรัฐพิธีเปิดประชุมรัฐสภา
ไม่เหมาะที่จะออกมายืนแถลงข่าว
ซึ่งการประชุมสภาวันพรุ่งนี้ยืนยันว่า
สอสอของพักเศรษฐกิจใหม่ทั้งหกคน

และจะโหวตเลือกนายรัฐมนตรีในทิศทางเดียวกันด้วย

พรุ่งนี้เราก็จะโหวตเหมือนกันหมด นะฮะ
แล้ววันที่ถึงวาระการโหวตนายกรัฐมนตรี

แล้วก็ย้ำอีกทีที่ถามมาเมื่อกี้บอกว่า
เอาละเจ็ดพรรคคุยกับเขาไปแล้วเนี่ย
เราก็ตอบไปครั้งที่แล้วแล้วว่าที่วันนั้น
ที่เราไม่ได้ไปเนี่ยก็เราเนี่ยท่านเนี่ย เราไป อยู่ที่ กกตฮะเราไปอยู่กกตการเราก็บอกแล้ว นะแล้วก็เราก็ยังยืนยันว่าก็ไปธุระกับที่ กกตไหมครับ

เราเป็นคนรักษาคำพูดกันทั้งพรรค
ไม่ใช่ผมคนเดียวนะ แล้วก็คำไหนคำนั้นชัดเจน
ขณะที่พรรคเพื่อชาติซึ่งมีข่าวออกมาว่าจะมีสสแตกไปอยู่กับพรรค ร่วมรัฐบาลในฝ่ายของพรรคพลังประชารัฐนะครับ
วันนี้นายสงครามกิจเลิศภัยโรธหัวหน้าภักดิ์เพื่อชาติออกมาปฏิเสธข่าวนี้นะครับ
ยืนยันว่าพักเพื่อชาติไม่มีงูเห่านะครับและยังยืนอยู่กับพักในฝ่ายประชาธิปไตยเช่นเดิมนะครับ
ซึ่งโฆษกภักดิ์เพื่อชาติก็ปฏิเสธเช่นกันนะครับยืนยันว่าสสในพรรคเพื่อชาติทุกคนยังอยู่ฝ่ายประชาธิปไตย
รวมถึงนายอารีไกรนราสสบัญชีรายชื่อของพรรคที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้นะครับ